ไปดูเรื่องของบรรยากาศการทำบุญนะคะใน งานศพของคุณบรรหารศิลปอาชาค่ะ
โดยครอบครัวศิลปอาชาและแก่นำพักชาติไทยพัฒนาทำบุญเลี้ยงพระ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่นายบรรหารศิลปอาชา ขณะที่บุตรสาวยืนยันจะสานต่องานของบิดาอย่างดีที่สุดนะคะ
คุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชาภริยานายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
และนางสาวกัญจนาศิลปอาชา บุตรสาวของนายบรรหารพร้อมกับแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนา
ทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวนสิบรูปที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเป็นวันที่สอง
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายบรรหาร โดยจะทำบุญตลอดเวลา สิบสี่ วันที่มีพิธีธรรมและสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบนาฬิกาค่ะ
ด้านนางสาวกัญจนาก็เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือถึงการสูญเสียผู้เป็นพ่อนะคะ บอกว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหัน
โดยที่ครอบครัวไม่ทันตั้งตัว เนื่องจากถือว่านายบรรหารนั้นสุขภาพแข็งแรง
และดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทั้งการออกกำลังกายและตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ไม่ประมาท รวมถึงยังกล่าวขอบคุณแพทย์และพยาบาลผู้ดูแลรักษาบิดา
ขณะเดียวกันไม่ได้ติดใจในกรณีที่มีข่าวเรื่องความผิดพลาดเรื่องการรักษา
เพราะทุกฝ่ายพยายามรักษาบิดาอย่างเต็มที่แล้ว รวมถึงยังระบุด้วยว่า
ครอบครัวศิลปอาชาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์ที่รับบิดาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
และพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม นางสาวกัญจนาระบุด้วยว่าหลังครบหนึ่งเดือนของการจากไป
จะมีการทำบุญใหญ่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวสุพรรณบุรีได้ร่วมไว้อาลัย
และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายบรรหาร
และหลังจากนั้นทุกวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือน
ครอบครัวก็จะทำบุญอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งปี
จากนั้นจะทำบุญทุกวันเกิดของนายบรรหาร

และวันครบรอบวันเสียชีวิตก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ

ที่จะเดินหน้าสารต่อภารกิจของนายบรรหารทุกด้าน
และจะไม่ทอดทิ้งทุกคนที่นายบรรหารเคยให้การอุปถัมภ์ไว้
พร้อมกับปฏิเสธที่จะให้ความชัดเจนถึงอนาคตการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนา

แต่ก็ยืนยันการตัดสินใจใดในอนาคต
จะทำให้ดีที่สุดเพื่อบิดาค่ะ